ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งหน่อยละกันค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงเหรอ
คุณโรงแรมหรูเลยนะลงทุนไปสี่ร้อยกว่าล้านที่เกาะสมุยสุราชนะคะ
ปรากฏว่าตอนลงทุนเสร็จตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะจะเปิดมาติดโควิดใช่ไหม
เอาปิดไปยังไม่ได้เปิดสักทีนึงแล้วสุดท้ายโดนโจรมายกเขา
เอาไปเกลี้ยงมูลค่าที่เอาไปเนี่ยเจ็ดสิบกว่าล้าน
คือเขาบอกห้องพักแต่ละห้องเนี่ยตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะมีตู้มีเตียงมีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อสายอะไรเรียบร้อย ใช่
ไม่ใช่ว่าเขายังสร้างไม่เสร็จเหรอไม่ใช่นะ
เขาบอกว่าจริงสร้างเสร็จหมดแล้วอะค่ะ
ตำรวจสพบผุดที่เกาะสมุยสุราชไปตรวจสอบ
มันกลายมาเป็นเหมือนโรงแรมร้างยังสร้างไม่เสร็จ
แต่จริงโรงแรมนี้พร้อมเปิดให้บริการ สามร้อยสี่สิบแปด ห้องตกแต่งเรียบร้อยแล้ว
ถามว่าทำไมถึงโดนขโมยไปล่ะเอาอะไรไปบ้าง
เอาไปหมดแบบไม่เหลือเลยอะ สายไฟหลอดไฟปลั๊กเก้าอี้โต๊ะเตียงนอนชักโครก เกลี้ยงเลยฮะ
เครื่องทำน้ำอุ่นฝักบัวผ้าม่านราวเหล็กราวบันไดราว กันตกโอ้โ ฮคุณ

คุณคุณคุณลองดูสิ ใช่ค่ะ และที่ตกใจคือเอาไปแม้กระทั่งลิฟต์อะชักโคงชักโครกเอาไปหมดเลยเขาบอก ครับ
ร์ก็เอาไปลิฟต์ก็เอาไปอีท่าไหนคุณสืบสกุล
คือคุณผู้ชมฮะทางเจ้าของโรงแรมเขาบอกแบบนี้นะ
โรงแรมคือสร้างเสร็จลงทุนไปสี่ร้อยล้านบาทตกแต่งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยไปส่วนหนึ่ง
แล้วคุณสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ

ทีนี้พร้อมจะเปิดให้บริการแต่ดันมาติดช่วงโควิดสิบเก้าฮะ
ก็เลยต้องเลื่อนกำหนดเปิดออกไปก่อนคาดว่าคนร้ายเข้ามาก่อเหตุในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา
ช่วงแรกของการก่อสร้างตกแต่งห้องพักก็จะเข้ามาดูบ้างแหละ

มีคำถามของหลายคนที่ติดตามข่าวนี้บอกเอ๊ะดูจากสภาพโดยรวมของโรงแรมเนี่ย
ไม่เหมือนโรงแรมที่พร้อมจะเปิดแล้วมีเฟอร์นิเจอร์เต็มห้องเลย
ก็ดูสิปูนยังเปลือยอยู่เลยเอ้าไม่ได้ติดวอลเปเปอร์ไม่ได้ติดแบบตรงกำแพง
ไม่ได้มีอะไรเอ๊ะมันใช่เหรอมันเสร็จแล้วจริงเหรอใช่ไหม
แต่เรื่องนี้ต้องให้ตำรวจเขาดูนะพิสูจน์กัน
ว่าจริงโรงแรมมีความพร้อมในการเปิดมีเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกขโมยไป

ตำรวจกอรมนภาคสี่พื้นที่ เกาะสมุยเนี่ย ครับ
จับกลุ่มคนที่ก่อเหตุได้เบื้องต้นแล้วด้วยค่ะ

แล้วก็มีของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยสามคนนี้เขาให้การรับสารภาพ
ว่าถามว่าขโมยอีท่าไหนถูกไหม
เพราะว่าของที่เอาไปมันชิ้นใหญ่แล้วก็ไม่ได้ขโมยรอบเดียวเสร็จแน่นอน
เขาบอกว่าเอาของเนี่ยนะขนขึ้นรถบรรทุก
แล้วย้ายไปเก็บไว้ที่แคมป์คนงานที่พื้นที่ตำบลบ่อผุดค่ะ
แล้วเราก็เลยไปถามผู้กำกับสพบผุดนะพันตำรวจเอกยุทธนา
บอกว่าตอนนี้หาผู้ที่ร่วมกระทำความผิดเพิ่มเติมอยู่
ติดตามทรัพย์ที่โดนขโมยไปกลับคืนมา
แล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์กับทั้งสามคน
มันน่าจะมีมากกว่าสามคนเพราะว่าเอาไปตั้งเจ็ดสิบกว่าล้าน
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย
นายรัชพรภูลสวัสดิ์เนี่ยบอกว่าเชื่อมั่นเลยเหตุการณ์นี้
มันไม่ส่งผลกระทบกับนักลงทุนรายใหม่หรอก
แต่ว่าพอเห็นข่าวมันก็สะเทือนใจแหละ
โรงแรมลงทุนไปสี่ร้อยกว่าล้านโดนโจรกรรมโดนขโมยไปเจ็ดสิบกว่าล้าน
เดี๋ยวทางสมาคมจะสำรวจนะคะว่ามีความเสียหายแบบนี้
กับโรงแรมอื่นที่ปิดช่วงโควิดด้วยหรือเปล่าคะ
คือตำรวจจับตัวคนร้ายแล้วนะใช่ไหมอุปกรณ์ต่างแต่ว่าของกลางล่ะ
ก็เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันเห็นแต่อุปกรณ์ถังแก๊สเอาไว้ตัดอุปกรณ์ตัดอะไรใช่ไหม

ก็ต้องไปค้นแล้วก็เอาของการติดตามทรัพย์ที่ขโมยไป
เอากลับคืนมาแล้วต้องขยายผลด้วยนะ
เพราะอย่างที่บอกมันไม่ได้มีแค่สามคนแน่ที่จะขโมยไปได้เยอะขนาดนี้